ส่วนคดีฆ่าโหดยกครัวชาวพม่าสี่ศพที่จังหวัดตากนะครับ
วันนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เป็นชาวพม่าด้วยกันเอง

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าดีใจที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมดแล้ว
ติดตามจากรายงานครับ ครอบครัวของนางมัคคิละชาวพม่าเหยื่อฆ่ายกครัวสี่ศพร้องไห้ปิ่มจะขาดใจก่อนพิธีชาปนกิจศพนายมัคคินสามีลูกชายวัยสี่เดือนและลูกชายวัยสี่ขวบ
พร้อมกันที่สุสานบ้านแม่ตาวท่ามกลางความโศกเศร้า
หลังถูกคนร้ายเพื่อนร่วมชาติฆ่าโหดเมื่อคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ปฏิบัติการไล่ล่าฆาตกรรายนี้
ตำรวจไทยได้ประสานตำรวจพม่าติดตามจับกุม
จนกระทั่งเช้าวันนี้ตำรวจเมียนคะเลจังหวัดผาอัน รัฐกะเหรี่ยงของพม่า
ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากราวหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
สามารถจับกลุ่มนายสวยและนายสุยได้
จากนั้นทางการพม่าได้ควบคุมตัวไปสอบสวน
ขณะที่นางมุยภรรยาของในสวยที่ถูกตำรวจไทยจับกลุ่มเป็นคนแรกเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม
วันนี้กลับคำให้การปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยอ้างว่านอนหลับอยู่หลังจากสามีกับเพื่อนไปก่อเหตุแล้ว
จึงมาปลุกและพากันหลบหนี
ส่วนมูลเหตุเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัวผู้ตายมาโดยตลอด
ลูกสาวเหยื่อฆาตกรโหดดีใจที่ทางการพม่าสามารถจับคนร้ายที่ฆ่าพ่อกับแม่ของเธอได้
โดยเธออยากให้ทั้งคู่ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
ส่วนภรรยาของในสวยที่กลับคำให้การว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุนั้นเธอไม่เชื่อ
เพราะในที่เกิดเหตุพบท่อนไม้ที่ใช้ก่อเหตุถึงสามท่อน
ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนจะถูกส่งตัวมาดำเนินคดีหรือไม่ยังไม่แน่ชัด
เพราะทางการไทยและพม่าไม่มีการทำสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างประสานเจ้าหน้าที่ทูตพม่า
หากไม่มีการส่งตัวมาทางการพม่าก็จะดำเนินการกับผู้ต้องหาทั้งสองคนเองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน